เคยตั้งกฎอะไรไว้ไหมแล้วก็มีบทลงโทษไหม

พยายามจะอดของหวานชาไข่มุกอย่างนี้ยังทำไม่ได้เลย

ไม่กินข้าวตอนสี่ทุ่มนี่ก็ว่ายากแล้วนะ

อย่างที่คุณว่ามานะคะโอ้โหนี่มีอีกท่านหนึ่งนะคุณ
นางเอกเลยดังด้วยนะคะคุณไอซ์ปรีชยาค่ะ
ที่ฟังแล้วอู้หู อา หาเลยค่ะ ยังไงคะ แม่

แล้วคือไอซ์เขาบอกตัวเองว่ามีปัญหาเรื่องการกินขนมจุกจิก
ก็คือปัญหาของสาวเนี่ยคุณผู้ชม
ดังนั้นเธอตั้งใจจะลดน้ำหนักให้ได้ค่ะ
ไอซ์บอกว่าหนูจะนั่งสมาธิวันละห้านาที
ออกกำลังกายอย่างน้อยสามวันต่ออาทิตย์
งดขนมจุกจิกนะคะเอวต้องเหลือยี่สิบสามนิ้วเป็นเวลาหนึ่งเดือน

คือเดิมไม่ใช่ว่าอวบอ้วนอะไรนะ บอกว่าเธอจะกู้ร่าง ใช่
คุณผู้ชมเธอมีบทลงโทษที่คุณผู้ชมต้องฟังค่ะ
คือ เรียกว่าคนจริง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ไอซ์บอกว่าถ้าหนูทำไม่ได้
ฉันจะเอาอึหมามามาสหน้า

ก่อนจะลาออกจากวงการบันเทิงทั้งชีวิต
กินแมลงสาปโชว์คุณผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะ
ถ้าทำไม่ได้เนี่ยเธอบอกว่าเธอเอาอึเนี่ยแหละค่ะมามาร์กหน้า

อาจจะขู่เอาไว้ขู่ตัวเองไงแต่เชื่อว่าเธอน่าจะทำได้อยู่แล้วแหละ

มีคลิปคุณผู้ชมไปดูกันว่าน้องไอซ์ปรีชยาของเรา
เขาเป็นคนจริงแบบไหนจัดไปเลยค่ะ จะงดกินขนม เอวลดให้ได้เหลือ ยี่สิบสาม นิ้ว ถ้าทำไม่ได้ จะเอา
ร์กหน้า กินแมลงสาบเป็นเป็นโชว์ แล้วก็ลาออกจากวงการบันเทิงทั้งชีวิต เอ อ ไปกันใหญ่ แล้ว เออ หวังว่าให้เธอ ทำได้ดิฉันไม่ อยากจะเหม็นรอ ทำได้ อยู่แล้วโอ้โห ภาพและเสียงมายืนยันด้วย อะ เอ อเธอคิดว่าเขาทำได้ไหมอะเออโอ้ ก็ เป็นว่าคุณ ผู้ชมเดี๋ยว รอดูแล้วกันนะว่าเธอจะทำได้หรือเปล่าแล้วบท ทำได้ ฉันว่าทำได้
ลงโทษจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดนะคะบันเทิงไทยรัฐก็ภาวนาค่ะ รวมไปถึงสาวๆทุกคนค่ะตั้งเป้าหมายแล้วทำให้ได้ค่ะนะคะ เราก็ต้องลดให้เอว ยังไงคะ โอ้